เมื่อวานนี้ค่ะราวๆตีหนึ่งนะคะวงการบันเทิงไทย
ได้สูญเสียศิลปินชื่อดังไปค่ะอย่างน้าหว่องคารวานนะคะ
เมื่อตอนตีหนึ่งที่ผ่านมาที่จังหวัดนนทบุรีนั่นเองค่ะ
แล้วก็ยื้อชีวิตในวัย หกสิบเจ็ด ปีไม่ทันจริงๆ
ทั้งที่เดือนหน้านั้นจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ของวงคารวานด้วยนะคะ
บันเทิงไทยรัฐค่ะขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะ
ทั้งนี้เพื่อนในวงการค่ะอย่างนั่งหงาคารวานนะคะ
ก็ได้โพสต์เฟซบุ๊คค่ะแสดงความอาลัย
ต่อการจากไปของน้าหว่องคารวานนะคะ
แล้วก็แสดงความเสียใจต่อครอบครัวด้วยนะคะ
แล้วก็มีการแต่งกรให้นะคะ
ก็สามารถชมได้ใน เฟซบุ๊ก นะคะของนางหงาคาราวานนั่นเองค่ะ
บันเทิงไทยรัฐก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ค่ะ